ของวันนี้เนี่ยนะฮะที่แถวแถวรังสิตย่านคลองหลวงเนี่ย
ตำรวจเขานำกำลังเข้าไปจับกลุ่มนะฮะก็เป็นแนวร่วมกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุม
เขามีการเตรียมเคลื่อนขบวนมาที่ธรรมศาสตร์
แต่เขาไปเจอหนังสือห้าหมื่นเล่ม

ใช้ชื่อว่าหนังสือปรากฏการณ์สถานฟ้าสิบสิงหา
ตำรวจยึดไว้ทั้งหมดเลยไม่ให้เอาเข้ามาในพื้นที่การชุมนุมได้
บอกว่าเนื้อหาด้านในมันมีการปลุกปั่นปลุกระดมอะไรแบบนี้ครับ

เป็นตำรวจภูทรภาคหนึ่งพร้อมด้วยตำรวจสพครองหลวง
แล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอครองหลวงเนี่ยสักห้าสิบกว่านายครับ
ไปสกัดรถบรรทุกหกล้อสองคันของกลุ่มนักศึกษาปลดแอก
เขาก็มีการขนอุปกรณ์แล้วก็หนังสือที่เป็นแถลงการข้อเรียกร้อง
ของแก่นนำกลุ่มแนมร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะฮะสิบสิงหา
เขาใช้หนังสือชื่อว่าปรากฏการณ์สถานฟ้าสิบสิงหานี่แหละครับ
นะเขาบอกว่าจะเอาไปแจกให้ผู้ชุมนุมในวันนี้แหละนะ
ตอนแรกเนี่ยกำลังขับออกมาเลยจากหมู่บ้านชื่อว่าหมู่บ้านนวลตองนะฮะ
หลังมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตที่ตำบลครองหนึ่ง
อำเภอครองหลวงย่านปฐุมนี่แหละครับ
ตำรวจก็ไปยึดหนังสือเอาไว้นะฮะ
แล้วก็นำไปไว้ที่กองบังคับการตำรวจตะเวนชายแดนภาคหนึ่ง
ตอนแรกเนี่ยนะทางกลุ่มแนวร่วมเนี่ยเขาไม่ให้ยึดนะฮะ
ภาคภูมิคุณผู้ชมเขาก็เลยแบบว่าอ่านั่งลงกับพื้นครับ
แล้วก็เอาแขนคล้องกันติดกันไว้แล้วก็นั่งกับพื้นเลย
ไม่ไปไหนเลยครับนะฮะเขาบอกว่าเขาถูกกล่าวหา
มันไม่ได้มีสิ่งของผิดกฎหมายนะฮะสุดท้ายเนี่ยก็นั่งอยู่แบบนั้น
เนี่ยฮะอย่างที่เห็นในภาพนะฮะ
ต่อมาทางด้านของนายรังสิมันโรมสสบัญชีบรายชื่อครับ
เป็นรองเลขาธิการพักเก้าไกลแล้วก็นายศิระเจนจาคะ
สสพรรคพลังประชารัฐของกรุงเทพมหานครก็เข้าไปด้วยครับ
ไปสังเกตการณ์นะฮะหนังสือที่เขาถืออยู่นี่แหละครับนะฮะ
รังสิมันบอกว่าวันนี้นะทางเจ้าหน้าที่ได้ยึดหนังสือของกลุ่มนักศึกษาไปตรวจสอบแล้วก็ยังไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีอะไร
แล้วก็ในรถเองเนี่ยที่ขนไปก็ไม่ได้มีสิ่งของผิดกฎหมายอะไรด้วยนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็รับปากว่าเดี๋ยวเขาจะพยายามดูว่ามันถูกต้องตามกฎหมายแค่ไหนครับนะครับแต่ว่าเบื้องต้นทำข้อมูลก็คือทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่า
ใช้เอกสารเนี้ยเป็นข้อมูลเป็นพยานหลักฐานนะครับสำหรับคดีเก่าและคดีใหม่ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยคดีใหม่ยังไม่ได้มีการ แจ้งความดำเนินคดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของคดีเก่าเนี่ยอันนี้ก็ไม่มีหมายยึดก็เขาก็มองว่ามันอยู่ในการครอบครองแล้วก็ พบเจอนะครับก็สามารถ ควบคุมได้ ก็คงไปว่ากันตามกฎหมายต่อไป
สุดท้ายหนังสือห้าหมื่นเล่มเนี่ยถูกยึดเอาไว้นะฮะแล้วตำรวจก็ไปค้นในรถก็ไม่ได้พบสิ่งของผิดกฎหมายอะไร
ก็ปล่อยให้รถบรรทุกสองคันที่บรรทุกเครื่องขยายเสียงเนี่ยสามารถเข้ามาในพื้นที่การชุมนุมได้นะครับ

ในหลายจังหวัดนะครับที่ปฐุมนี่ก็ใช่นะครับ